แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับเอาใจช่วยครอบครัวของลุงเผือกจากจังหวัดสระบุรีกันว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับกับการตอบโจทย์สี่ข้อครับ

พันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

ท

ตอนนี้จะต้องฟังเฉลยกันแล้วครับ

มันเหลืออีกข้อเดียวจะไปหวังทำไมล่ะสามข้อก็หวังไปเลยสี่ข้อไปเลย
นะผมขอให้โชคดีกับการตอบโจทย์ในวันนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะฮะ
เอาใจช่วยครอบครัวของลุงเผือกจากสระบุรีกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับชั้นอสองครับ

น้องริวเลือกตอบตัวเลือกที่สองสวัสดีครับซึ่งเป็นคำตอบ

ได้แล้วหนึ่งข้อนะครับรับทุนไปต่อชีวิต
อยู่ที่ห้าพันบาท เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อเลยผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับ

ผมก็มีความฝันว่าถ้าผมมีเงินทุนเยอะ
ผมก็จะไปฝากธนาคาร
ไว้เป็นการศึกษาของลูกชายทั้งสองคน

คัดแยกขยะแต่ละประเภทให้หมด
ภายในเวลาสามนาที
เอาใจช่วยครับว่าลุงเผือกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ให้เวลาไว้สามนาทีแต่ครอบครัวนี้นะฮะ
คัดแยกขยะทั้งหมดเลยเวลาสองนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ

ห้านาที ไวเหมือนกัน เหลืออีกห้าวินาที

นะฮะแต่ว่าทำไปได้แล้วนะครับเพราะฉะ
ครึ่งทางแรกผ่านไปแล้วสองข้อครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เย้
ข้อต่อไปที่ผมจะเลือกเฉลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าข้อนี้ถูกนั่นหมายความว่าหนึ่งแสนบาทก็ได้
แล้วเราได้ไปลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านในวันนี้นะครับ
ลุ้นข้อนี้กันก่อนว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับ
กับการตอบโจทย์เรื่องที่สามผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

ยันเท้านี่ปวด

ไปห้องน้ำอะไรอาบน้ำช่วยเหลือตัวเอง

ตอนนั้นที่ว่าเดินไม่ได้นะพี่อยากจะตาย

แบบอยู่ไปก็เหมือนเป็นภาระคนอื่นเขาอะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
บริเวณฐานรูปปั้นหลวงปู่บัตร

พระอุปชาบัติเมื่อพศใด

แม่น้องเลือกตอบตัวเลือกที่

เพราะพศที่ถูกต้องนั้นคือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดครับ

ป้าน้อยเสียกำลังใจไหมถามจริง

ให้กำลังใจเมียหน่อยหอมแก้ม
ไอ้ตัวเล็กปิดตา เอาละครับคุณผู้ชมครับ

เพราะยังเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับให้ได้ลุ้นกันนะครับ
ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยนั่นก็คือเรื่องฟุตบอลครับ

ช่วงปิดเทอมผมก็จะไปทำงานพิเศษ
ก็ไปกรีดถุงซักถุงแยกเชื้อถุงให้เขาครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

น้องนิวเลือกตอบตัวเลือกที่

ถูกข้อนี้ก็หนึ่งแสนบาทได้กลับบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ

ครั้งแรกเลยคือปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งเลยนะฮะ
สโมสรเมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ

เกิดขึ้นในปีที่แล้วนี่เอง
คือฤดูกาลสองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้านะครับ
โดยสร้างสถิติเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์
ทำคะแนนได้ถึงร้อยแต้มเลยทีเดียว
ติดตามนะลูกติดตามไปเรื่อย

ให้การสนับสนุนลูกนะพ่อกับแม่นะนะครับ

ครอบครัวของลุงเผือกนะครับ

รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท ลุงเขียบครับ

ทางรายการเรามีค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับ

ลุงจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ลุงคิดว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้ครับหนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็ซ่อมรถให้มันดี
ที่เหลือก็เอาไปซื้อของมาขาย
อาจจะซื้อของชำพวกนี้

ลุงมาใช้โอกาสเต็มที่แล้วทุกคนเลยในครอบครัวในวันนี้
ผมจะยึดแนวทางลุงเป็นแบบอย่างนะครับของการใช้ชีวิต
ผมรู้ว่าลุงก็เหนื่อยแต่ลุงก็ยังยิ้มสู้
ยังมีเสียงหัวเราะยังมีความสุขเกิดขึ้นได้ในครอบครัว

ลุงอยากให้กำลังใจอะไรกับคนอีกหลายๆครอบครัวที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้เชิญเลยครับ สำหรับทุกคนที่ พิการ หรือว่าร่างกายไม่ดีไม่สมประกอบ เราต้องไม่

คุณผู้ชมครับอาชีพทุกอาชีพนะครับมีเกียรติโดยเฉพาะอาชีพนั้นเป็นอาชีพที่สร้างรายได้และดูแลครอบครัวดูแลลูก
และไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่มีหน้าที่ดูแลครอบครัว
ลูกก็มีหน้าที่ในการดูแลครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่ได้เช่นกัน
และวันนี้นะครับครอบครัวของลุงเผือกนะฮะก็มาร่วมกันคว้าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าก็คือรายการเกมต่อชีวิตของเรานะฮะ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวลุงเผือกไว้ด้านล่างนี้
ถ้าเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านผู้ชมคนหนึ่งคนใดที่อยากจะอุปการะครอบครัวนี้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขอเรียนเชิญครับขอบพระคุณล่วงหน้าและขอขอบพระคุณลุงเผือกกับป้าน้องมากนะครับแล้วก็เด็กด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการ
ช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิตให้กับคนที่คุณรักในครอบครัว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาแล้วผมชะยามพี่ชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

หลายหน เสียบไหม เสียวหล่นเสียวหล่น เฮ้ยเสียงดีมากเลยนะ
สวัสดีครับ